เอาไปดูความคืบหน้าคดีที่นักศึกษาอาชีวะแถวย่านบางกะปิไปถูก
ตำรวจชุดปรับรามยาเสพติดจนยิงจนเสียชีวิต
ครอบครัวก็ติดใจนะครับว่าตำรวจนั้นทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
ล่าสุดมีแชทลับออกมาคุณผู้ชมซึ่งทีมข่าวเราได้มา
เป็นการแชทพูดคุยกันที่สื่อได้ว่าผู้ตายเนี่ยเข้าใจว่ารถของตำรวจเนี่ยเป็นรถของคู่อลิ
คือต้องย้ำก่อนว่าคดีนี้มันมีสองเรื่องราว
ฝั่งตำรวจก็บอกว่าฝั่งผู้ตายยิงใส่ตำรวจก่อน
ฝั่งผู้ตายเพื่อนผู้ตายก็บอกว่าตำรวจนั่นแหละที่เป็นคนมายิงใส่เพื่อนเขาก่อน
มันเลยเป็นสองเหตุการณ์ที่มันไม่ตรงกันอย่างชัดเจน
ใช่ครับแต่ว่าทางด้านของรองผู้บังคับการตำรวจนครบาน๓
ยืนยันว่าการยิงของตำรวจในเหตุการณ์นั้นเป็นการป้องกันตัวตามยุทธวิธีนะครับ
กองบังคับการตำรวจนครบานสามมีการประชุมติดตามความคืบหน้าคดี
ที่นายเอกชัยบุญรัฐถูกตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดกองบังคับการตำรวจนครบาลสี่ยิงจนเสียชีวิต
ขณะที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดสามรายช่วงกลางดึกของวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

หลังการประชุมพันตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพมรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอกว่า
กล้องวงจรปิดของกรุงเทพมหานครไม่สามารถดูได้
ซึ่งต้องทำหนังสือไปยังกรุงเทพมหานครเพื่อขอดูกล้องวงจรปิดในวันที่เกิดเหตุ
แต่ว่าจากการสอบประคำสามผู้ต้องหาที่ถูกจับในวันเกิดเหตุเล่าเรื่องราวทั้งหมดชัดเจน
โดยรายละเอียดไม่สามารถจะเปิดเผยได้แต่เบื้องต้นยืนยันว่าให้การสอดคล้องกันกับข้อมูลของชุดปราบปรามยาเสพติดที่ได้รายงานเหตุไปก่อนหน้านี้ครับ
ที่บอกว่ามีการสอบปากคำสามผู้ต้องหานั้นเป็นผู้ต้องหาคดีเรื่องของยาเสพติด
ที่ตำรวจจับกลุ่มมาก่อนเกิดเหตุแล้วนั่งอยู่บนรถกระบะนะ
ให้การตรงกันกับสิ่งที่ตำรวจพูดนะครับ
ทีนี้ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกชาญวิทย์ได้กล่าวทิ้งท้ายบอกว่าผู้ตายเข้าใจผิด
คิดว่าทางขบวนปฏิบัติการเป็นคู่อริก็เลยขับรถเข้าไปก่อกวนก่อนจะเริ่มเปิดฉากยิงใส่ตำรวจนั่นเอง
เมื่อวานก็มีข้อมูลจากเพื่อนของนายเอกชัยผู้ตายที่ไปร่วมงานศพ
คืนแรกก็ยอมรับว่าในกลุ่มนักเรียนด้วยกันเนี่ยแจ้งเตือนแล้วนะ
ให้ระวังเรื่องของการถูกดักทำร้าย
เพราะในช่วงนี้มันมีการเลี้ยงฉลองจบการศึกษาจากทุกสถาบันทุกปี
ก็จะมีคู่อริไปดักทำร้ายกันแทบทุกปีนะครับ

ทีมข่าวเราได้พบแชทสำคัญที่มีการคุยกันว่า

คิดว่าขบวนรถของตำรวจเป็นรถของกลุ่มนักเรียนสถาบันอาชีวะ
ซึ่งเป็นคู่อริกันก็เลยทำให้มีการขับรถเข้าไป

คือในแชทเมื่อสักครู่เนี่ยก็บอกไงว่า
มันเข้าใจผิดแล้วก็ยิงไปก่อนแล้วตำรวจยิงสวนมา
ประมาณนั้นนะฮะซึ่งก็สอดคล้องกับหลักฐานที่เห็นคือ
ในมือของผู้ตายมีปืนอยู่ตกอยู่ที่พื้นด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามข้อสันนิษฐานดังกล่าวก็ยังไม่สามารถชี้ชัด
หรือจะปรักปรำฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้
วันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบรถกระบะ
สนมีนบุรีที่ถูกกลุ่มนักเรียนอาชีวะทำให้เสียหาย
ก็คือว่าในวันเกิดเหตุมีการยิงปืนใส่กระบะคันนี้ด้วย
หลังจากที่ไม่พอใจที่นายเอกชัยถูกยิงเสียชีวิต
และตรวจสอบรถกระบาดคันที่กระจกด้านหลังแตก
ซึ่งคันนี้มีรายงานว่าอาจจะเป็นรถกระบะคัน
ที่ตำรวจใช้ออกปฏิบัติการในวันที่เกิดเหตุนะครับ

เคยถูกดำเนินคดีมาแล้วสี่ครั้ง

แล้วก็คดีหนีทหารอีกหนึ่งครั้ง
รวมเป็นสี่คดีด้วยกันนะครับ
แต่ย้ำว่าเรายังไม่ได้ปรักปรำว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายผิด
ต้องรอให้ผลการสอบสวนสรุปอย่างชัดเจนซะก่อนนะครับ